สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะในระยะนี้เนี่ยจะออกไปไหนมาไหนคิดหนักเหลือเกินค่ะ
เพราะว่ามองออกไปด้านนอกเนี่ยเปลวแดดนะคะร้อนจัดเลยค่ะคุณผู้ชม
ยิ่งหลังบ่ายสามโมงไปแล้วนะคะอากาศยิ่งร้อน
อุณหภูมิบางทีเนี่ยทะลุ สี่สิบ องศานะคะ
เกิดจากอะไรคะเกิดจากหย่อมความร้อนค่ะ
ที่พัดปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไทยนะคะคุณผู้ชม
นอกจากนี้ยังมีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
หอบนำความชื้นเข้ามาปกครุมประเทศไทยของเรา
ทำให้บางวันเนี่ยตอนกลางวันมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
แล้วก็มีอากาศที่ค่อนข้างร้อนค่ะ
แต่ในสัปดาห์หน้านะคะอาจจะมีฝนเข้ามาช่วยดับร้อนให้เราได้บ้างค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะ

แต่ที่นี่นะคะเป็นภูเขาไฟที่ตั้งอยู่ที่ประเทศรัสเซียค่ะ

มีลาวาพวยพุ่งแบบนี้นะคะลาวาไหลลงมาไหลลงไปในแม่น้ำด้วยนะคะ
ภูเขาไฟนี้ตั้งอยู่ที่คาบสมุทรคำชัดกาคุณผู้ชม
คาบสมุทรแห่งนี้นะคะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามด้วย
แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของรัสเซียค่ะ
ตั้งอยู่บริเวณวงแหวนแห่งไฟนั่นเองค่ะ
เพราะดีที่การประทุครั้งนี้นะคะไม่เกิดอันตราย

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ